คือก่อนหน้านี้เราพูดถึงเรื่องตัวเลข

ใช่ตามที่อาจารย์ปอได้นำเสนอไป
แต่ว่าคุณผู้ชมอาจจะมีตัวเลขดีที่ยังใช้ได้อยู่นะ

วันนี้อาจารย์ปอมาบอกว่ามีอะไรบ้าง

ยังพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของตัวเลข
โดยเฉพาะตัวเลขที่อยู่ในเบอร์โทรศัพท์
หลายคนอาจจะใช้เบอร์นี้มาหลายปีแล้ว
บางคนนานกว่าสิบปีนะคะแล้วไม่อยากจะเปลี่ยนเลย
แต่อีกใจก็อยากจะรู้ว่าในกลุ่มตัวเลขของตัวเอง
มีเลขไหนที่เป็นเลขมงคลกันบ้าง
เลขไหนใช้แล้วสบายใจไร้กังวลนะคะ
เดี๋ยวเรามาตรวจสอบกลุ่มเลขตัวนั้นนะคะ

เบอร์นี่ใช้มาสิบกว่าปีแล้วนะอาจารย์
แต่ว่าก็แอบคิดอยู่ว่าอยากจะเปลี่ยนดีหรือว่าไม่เปลี่ยนดี
มีอีกหลายตัวเลขใช่ไหมคะที่เป็นเลขมงคล
ใช่ค่ะสำหรับเรื่องเลขมงคลนะคะ
ก็คือจะไปเน้นในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์ ค่ะ
โครงสร้างของเบอร์โทรศัพท์หลักๆเลยเนี่ย
มีทั้งหมด สิบ ตัว เราจะดูที่ เจ็ด ตัวหลังของเบอร์โทรศัพท์ ค่ะ
หรือแยกเป็น หก คู่เลขนะคะ ตามกราฟิกลองดูนะคะ ค่ะ
ซึ่งใน หก คู่เลขหลังเนี่ย
การที่เรามีคู่เลขมงคลทั้ง หก คู่เลขมาอยู่ในเบอร์
นั่นแหละเบอร์โทรศัพท์นั้นคือเบอร์มงคล
วันนี้นะคะก็จะมีชาร์ตใหญ่มาฝากเลย

สีเขียวหมายถึงเลขปลอดภัยใช้งานได้เลย
สีแดงหมายถึงเลขต้องหลีกเลี่ยงอย่าไปแตะต้องนะคะ
แล้วก็มีสีเหลืองคือพิจารณาก่อนการใช้

แต่ละคู่มงคลนะคะก็ต้องบอกว่ามีความสามารถพิเศษแตกต่างกันไป ค่ะ
เราเริ่มกันที่เลข หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นะคะคุณดาว หนึ่ง
นี่จะเป็นเรื่องของการพูดจาเจรจาน่าเชื่อถือน่าศรัทธาค่ะค่ะ
ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะเพราะว่าการพูด
โดยเฉพาะคนที่ทำงานด้านการขายนี่มีตัวเลขนี้ก็จะดี
แล้วก็ยังเป็นเรื่องของเด็กเรียนดีด้วยนะคะ
ความจำดีมีสมาธิ present งานดี นะคะ ค่ะ
แล้วก็จะมาด้วยเลขหนึ่งห้าห้าหนึ่งนะคะ หนึ่งห้าห้าหนึ่งค่ะ ค่ะ
จะเป็นเรื่องของการเรียนดีเหมือนกันในเรื่องของการเรียนหนังสือ
และเรื่องของสติปัญญาการทำงาน ผู้ใหญ่จะอุปถัมภ์ค้ำชู
เพราะเขาทำงานเป็นขั้นเป็นตอนและมีสมาธิมากค่ะ
ค่ะ และเลขต่อไปนะคะ ที่ถือว่าเป็นมงคลใช้ได้เลย หนึ่งหก หกหนึ่ง ค่ะ ค่ะ
สำหรับเลขนี้เป็นเลขวิสัยทัศน์กว้างไกล มองการไกล แล้วเก่งเรื่องการคำนวณเงินทอง คือเงินในกระเป๋า อืม ค่ะ
ใช้ให้คุ้มค่าด้วยเลข หนึ่งหกหกหนึ่ง อ่าอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
มีอะไรอีกคะอาจารย์ หนึ่งเก้าเก้ามี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะคะ
ที่เราพูดกันไปในสัปดาห์ที่แล้วที่บอกว่าเป็นเลขของความมั่นใจในตัวเอง
โดดเด่นเก่งภาษาต่าง ชาติ เก่งไอทีและ ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำ ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ถือได้เลยว่าเป็นเลขมงคลนะคะ ค่ะ
คู่ต่อไปค่ะ เป็นเลขแห่งความอ่อนหวาน เลขสองสองนะคะอืม
จะช่วยในเรื่องของความอ่อนหวานเข้าถึงจิตใจคนได้ง่ายและมีความใจเย็นใจดีค่ะ ค่ะค่ะ
คู่ต่อไปค่ะ สองสี่สี่สอง ถือว่าเป็นเลขของการเจรจาพาเพลิน อืม
ฉลาดในการเจรจาพูดแล้วลื่นหูสบายใจค่ะ
ก็ต้องถือเป็นเลขมงคลเลยเนาะดีขนาดนี้แล้วสองหก
นะคะ เป็นคำพูดเหมือนกัน แต่เป็นคำพูดในลักษณะสร้างความอบอุ่นให้ผู้ฟัง
แล้ว สอง หกหกสอง อีกนิดนึงก็คือจะเป็นเรื่องของการค้าขายใน งานศิลปะได้ดีด้วย ค่ะ ค่ะ
เพราะเขาจะมีรสนิยมดีในการแต่งตัวค่ะ
ต่อไปค่ะ สองเก้าเก้าสอง นะคะ เลขนี้ต้องต้องถือว่าเป็นเลขสำคัญสำหรับงานประสาน งานประสานงาน งานประชาสัมพันธ์ ค่ะ
เพราะเขาจะมีความยิ้มแย้มแจ่มใสเข้าถึงจิตใจคนได้ดี ค่ะ
งานประชาสัมพันธ์เป็นผู้ประกาศแบบนี้ได้ไหมคะเลขนี้
โอ้ลืมบอกไปนิดนึงเกี่ยวข้องกับงานศิลปะด้วย
อย่างเช่นนักแสดงผู้ประกาศนักพูด สองเก้าเก้าสอง เดี๋ยวไปหาเลย
เลขต่อไปค่ะ อาจารย์ เลขต่อไปเลยค่ะสามห้าห้าสามนะคะ เลข นี้เราเคย ใช้กันบ่อยๆนะคะ สามห้า ค่ะ
ในเรื่องของผู้ใหญ่อุปถัมภ์การ เลื่อนขั้น และ คุณจะมีอภิสิทธิ์เหนือกว่าใครๆ อืม ค่ะ
เพราะคุณมีอำนาจบารมีอยู่ในตัว ยังไม่พอมีอำนาจบารมีสั่งลูกน้องลูกน้องฟัง ค่ะ
ผู้ใหญ่ก็ยังเห็นความสำคัญอีก เก่งแล้วจะต้องมีคนสนับสนุนด้วย
ต้องเลื่อนขั้นง่ายมากค่ะสำหรับเลขนี้นะคะ
อ้าว อีก อีกสอง ตัวเลขในวันนี้นะคะ สามหกหกสามค่ะ ตัวเลข สอง ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เสน่ห์ของคุณอยู่ที่ความกระตือรือร้น ความกล้าลุย ความ น่ารักที่เป็นตัวของตัวเอง อืม ค่ะ
เลขนี้ถือว่าสวยหล่อเลือกได้นะคะ เพราะว่าเพราะว่าคุณคุณมีดีเป็นของตัวเอง
คุณไม่ต้องไปปั้นแต่งอะไรเลย ความน่ารักของคุณอยู่ที่การกล้าลุย กล้าพูดกล้า คุย อ้าวอ๋อ
แล้วก็อีกหนึ่งตัวเลขค่ะสำหรับตัวเลขนี้ สามเก้าเก้าสาม ถือได้เลย ว่าเป็นเลขแห่งการแข่งขัน ค่ะยังไงคะอาจารย์
แหละถ้ามาดูในเรื่องของการเรียนก็คือจะเป็นเด็กที่ขยันไม่กลัวเลยข้อสอบมาเถอะอ่า
ชอบการสอบ ชอบการสอบแข่งขันสอบชิง ทุน มันเหมือนมีเป้าหมายรออยู่อะค่ะอา ค่ะ อืม
ค่ะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของการทำงานก็ต้องบอกว่า พร้อมที่จะเอาชนะเพื่อนในที่ทำงาน
เราจะต้องเด่นขึ้นมาให้ได้ ค่ะ อ่าข้อนี้ก็ดีเหมือนกันนะถ้าเรา กระตือรือร้นนะ
อันนี้สำหรับนักเรียนถ้าเอามาคู่ หนึ่งห้าห้าหนึ่ง เนี่ยก็จะยิ่งดี ได้เลย
เพราะว่าตามปกตินักเรียนเนี่ยจัดคู่ได้เลย หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สาม เก้า เก้า สาม อยู่ด้วยกันได้ ค่ะ
คู่นี้ก็อยู่ด้วยกันได้ คู่นี้กับคู่นี้ก็ได้ค่ะ
วันนี้ได้หลายตัวเลขมากเลยนะคะใครที่ดูแล้ว
แล้วดูว่าเบอร์โทรศัพท์ของเรายังมีกลุ่มตัวเลขนี้อยู่
ยังใช้ต่อได้นะคะแต่ว่าไม่ได้มีแค่นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสำหรับสัปดาห์หน้านะคะ ก็จะต้องมีมาบอกอีก
เพราะว่ากลุ่มตัวเลขดีๆก็มีอยู่เยอะ
ซึ่งอธิบายวันนี้ไม่หมดหรอก ยังไม่หมดนะคะ

ขอบคุณอาจารย์ปอ นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ